คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ย่างเข้าสู่วันที่สี่นะครับ
ที่เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะฮะ ระดมสรรพกำลังกันในการค้นหา สิบสาม ชีวิต
ที่ติดอยู่ที่ถ้ำขุนน้ำนางนอนนะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็พยายามที่จะรายงานข่าวในทุกแง่มุมให้กับท่านนะครับ
ด้วยข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่เชื่อถือแล้วก็ถูกต้องที่สุดนะครับ
เพราะว่าต้องยอมรับว่าสิ่งต่างมันหลั่งไหลพรั่งพลูมาเหลือเกิน
ในยุคข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อสังคมออนไลน์ในช่วงเวลานี้นะ
เราก็ตรวจสอบให้ท่านในหลายช่องทางท่านก็ยังสามารถที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยน
หรือว่าส่งกำลังใจให้กันได้ในช่องทางที่เรามีอยู่นะครับ

พื้นที่ต่างของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ซึ่งเป็นวรรณอุทยานอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ย
เมื่อวานนี้เราก็ดูกันไปชัดเจนแล้วล่ะนะ
แต่วันนี้เราดูเพิ่มเติมเพื่อจะดูด้วยว่า
ภารกิจของเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะหน่วยซิลเนี่ย
ที่เขาดำน้ำแล้วก็ค้นหาว่าสิบสามชีวิตจะไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
วันนี้ไปถึงไหนแบบไหนยังไงบ้างนะครับ
วันนี้ สามวันแล้วนะครับ
วันกับอีกสี่ชั่วโมงสามสิบหกนาทียี่สิบวินาที

เพราะว่าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายที่อำเภอแม่สายนะครับท่านผู้ชมครับ
มีนักสำรวจนะครับเคยเข้าไปทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาติ
แต่ว่ายังสำรวจได้ไม่ครบทุกจุดนะครับ
ก็ไปสำรวจได้ในจุดที่เป็นระยะซ้ายแล้วก็ขวาจากปากทางเข้าไปนะครับ

เขาแล้วก็ถ้ำเนี่ยยาวกว่านี้
แต่ดูเบื้องต้นที่เขาสำรวจกันแล้วนะครับ
ถ้าดูจากทางเข้านะครับท่านผู้ชมครับ
ตรงทางเข้าของถ้ำเนี่ยนะฮะ

เส้นสีแดงที่เราขีดเอาไว้เนี่ยนะครับ

ตรงนี้ถ้าเข้าไปถึงแล้วเนี่ยนะครับ
ก็จะเจอกับสามแยกด้วยกัน

ตรงทางเข้าเนี่ยปกติแล้วนักท่องเที่ยวเข้าไปเนี่ย

เข้าไปสักหนึ่งกิโลเมตรก็จะออกมานะครับ
เพราะว่าก็จะเจอกับความยากลำบากได้สำรวจถ้ำอะไรแล้วนะครับ
แต่น้องแล้วก็โค้ชเนี่ย

คุ้นชินด้วยแล้วก็เข้าไปบ่อยด้วยนะครับ
เมื่อเดินเข้าไปประมาณสามกิโลเมตรจะไปเจอสามแยก
แยกนี้เป็นเวิ้งนะฮะเป็นเวิ้งกว้างอยู่นะครับ
นักสำรวจเคยเลี้ยวขวาสำรวจไปแล้วเส้นสีฟ้านะครับ
เลี้ยวขวาไปแล้วสำรวจได้หนึ่งกิโลเมตรนะครับ
ยังไม่เจอทางออกที่ชัดเจน
สำรวจด้วยการเลี้ยวซ้ายนะครับ
ตามเส้นสีส้มที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ
ประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะครับ
ก็ยังไม่ได้ยืนยันชัดเจนว่า
ตรงนั้นเนี่ยมีทางออกมากน้อยขนาดไหนเล็กใหญ่อะไรยังไง
เอาเป็นว่าส่วนใหญ่แล้วเข้าไปตรงจุดทางเข้า
แล้วก็จะเดินย้อนกลับมาตรงทางเข้านั่นแหละนะฮะ
กิโลเมตรที่เข้าไปแล้วเจอสามแยก
ตรงนี้โดยสภาพทางกายภาพของพื้นที่แล้ว

เป็นเวิ้งที่เวลาที่มีน้ำจากน้ำฝนเข้ามา

ถ้าเกิดฝนตกลงมามันก็จะมีน้ำผุดอะไรพวกนี้ขึ้นมาได้
มีตาน้ำที่ทำให้เกิดน้ำท่วมขึ้นมาได้นะครับ

เจ้าหน้าที่ไปเจอรองเท้าของเด็กนะฮะ
ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มค้นหากันแล้วนะครับ

อยู่ตรงบริเวณทางที่จะเลี้ยวไปทางเลี้ยวซ้าย
เจ้าหน้าที่ก็เลยมั่นใจว่าทั้งสิบสามคนเด็กแล้วก็โค้ช
เลี้ยวขวาไปทางเส้นหนึ่งกิโลเมตรสีฟ้า
แต่เลี้ยวซ้ายไปทางสีส้มเจ็ดกิโลเมตร
แต่จะไปอยู่ตรงไหนเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้โดยปกติแล้วถ้ำแห่งนี้
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ย

หน้าฝน เวลาที่ฝนตกลงมาปกติแล้วเขาจะห้ามอยู่แล้ว
ไม่ให้เข้าไปเที่ยวนะครับเพราะว่าโอกาสความเสี่ยงมันสูงนะครับ
เนื่องจากเวลาฝนตกลงมามีน้ำที่ไหลเข้ามาจากใต้ดิน
หรือว่าจากตาน้ำด้วยสภาพของพื้นที่นะครับ
มีแอ่งเยอะนะครับมีแก่งเยอะบางที่ก็เป็นโขดหินเป็นเนิน
มีหินงอกหินย้อยน้ำมันขังอยู่นานนะครับ
มิถุนายนไปถึงพฤศจิกายนเนี่ยห้ามเข้าไปด้วยซ้ำ
บังเอิญวันนั้นเสาร์ที่ผ่านมาน้องเข้าไปนะครับ
ฝนตกพอดีน้ำก็เลยปิดตรงแอ่งต่างนะฮะ
แล้วก็ออกมาไม่ได้โดยเฉพาะจุดสามแยกนะครับท่านผู้ชมครับ
จุดสามแยกที่เราให้เห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นจุดที่น้ำลึกที่สุดนะฮะ
ลึกถึงห้าเมตรด้วยกันนะตรงจุดนั้นนะครับ
ต้องใช้วิธีการสูบน้ำด้วยนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เอาเครื่องสูบน้ำไปติดตั้งไว้แล้ว
พยายามลากสายเข้าไปให้ใกล้ที่สุดนะครับ
สูบน้ำนั้นไม่ใช่ว่าสูบจากถ้ำแล้วเอาไปออกข้างนอกไปออกพื้นที่ไหนเลยนะครับ
ก็คือสูบจากตรงแอ่งที่มีปัญหาไปไว้ในแอ่งที่ไม่มีปัญหานะครับ

แต่ว่าการสูบน้ำในวันนี้นะครับเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาก็ยังทำไม่ได้เต็มที่นะครับ
ตอนนี้ยังต้องรอการต่อสายเข้าไปนะครับ

จากปากทางถ้ำเข้าไปที่ลากสายกันเข้าไปได้เป็นสายไฟฟ้าเนี่ย
ตอนนี้ก็ประมาณพันกว่าเมตรนะครับ

สำหรับการทำงานของเจ้าหน้าที่ในวันนี้นะครับ
ซิลก็อย่างที่ท่านได้ติดตามกันมานะครับ
ก็คือตอนนี้ได้ปักหลักอยู่ในถ้ำตรงจุดบริเวณสามแยก
แต่ถ้าภารกิจตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยนะครับ
ซิลเริ่มต้นด้วยการลอดเข้าไปตรงจุดที่เจาะลอดเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
จากสามแยกไปเนี่ยประมาณหกร้อยเมตรที่เจาะเป็นช่องลอด
เพื่อจะลอดเข้าไปแล้วก็ไปสำรวจหาเด็กแล้วก็โค้ชนะครับ
ตรงนี้ปัญหาก็คือว่าน้ำมันเอ่อเพิ่มเข้ามาจากเมื่อวาน
แทนที่จะเดินไปถึงจุดตรงที่จะ โค้งลอดลงไปเนี่ยตรงนี้ลึกห้าเมตรนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ต้องดำน้ำไปแล้วไปถึงตรงนั้นแล้วก็ดำโค้งลอดไปนะครับ
พอลอดไปแล้วจะไปเจอเนินทรายนะฮะ
เนินทรายตรงนี้ เมื่อวานนี้สามารถเดินได้ประมาณสี่ร้อยเมตร
แต่วันนี้ไม่แน่ใจว่าระดับน้ำมันสูงท่วมหรือยัง
ถ้าท่วมก็ต้องลุยไปจะดำหรือว่าจะเดินฝ่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ
เมื่อผ่านเนินทรายไปแล้วต้องดำน้ำไปอีกสามสิบเมตร
ซึ่งเป็นข้อมูลจากการสำรวจเมื่อวานนะครับ
ถ้าน้ำท่วมสูงกว่านี้ในวันนี้เพราะวันนี้ฝนตกตลอดทั้งวัน
ก็อาจจะต้องมีการฝ่าน้ำลุยน้ำหรือว่าดำน้ำมากกว่านี้นะครับ
จุดตรงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นี่คือจุดสำคัญนะฮะ
ที่เจ้าหน้าที่เห็นว่าเป็นจุดที่สูงอยู่พอสมควรและอาจจะเจอเด็กก็ได้

ก็เลยพุ่งเป้าไปที่จุดที่เป็นจุดที่เรียกว่าพัทยาบีช
ว่าเด็กจะอยู่ตรงนี้เพราะว่าเป็นจุดที่เป็นลานกว้างนะครับ

แต่ถ้าน้ำมาเยอะแล้วน้ำเพิ่มเติมเข้ามาก็ไม่รู้ว่าเด็กๆกับโค้ชทั้งสิบสามคน จะเดินหนีน้ำขึ้นไปอยู่ตรงจุดไหนเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะครับ
เพราะว่าพื้นที่บริเวณแห่งนี้ต้องบอกว่าเป็นถ้ำที่มีความสลับซับซ้อนลึกลับซับซ้อน
นักสำรวจเองก็ยังเข้าไปสำรวจได้ไม่ทั่วถึง
แล้วก็ไม่ครบถ้วนไม่สามารถมาร์คจุดต่างได้อย่างแน่ชัดว่าจุดไหนเป็นอะไรยังไง
เด็กที่เข้าไปก็อาศัยความชำนาญจากการเข้าไปบ่อยนะฮะ
แต่การจะออกมาในสภาพที่มืดนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยน้ำเนี่ยตรงนี้ลำบากแน่นอน
เพราะฉะนั้นความหวังของเราก็คือฝนหยุดตกน้ำลดเร็วที่สุดอาจจะสูบน้ำเพิ่มด้วย
เจ้าหน้าที่หาเจอแล้วก็ช่วยออกมานี่จะเป็นความหวังที่สุดในช่วงเวลานี้นะครับ
นี่คือสิ่งที่คนไทยทุกคนผมว่าเวลานี้ก็หวังเหมือนกันนะครับคุณอัชพรครับ
ค่ะแล้วก็ยังคงมีความหวังเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าเขาทำงานกันแบบคู่ขนาน
คือหน่วยซิลเนี่ยดำข้างในถ้ำแน่นอนแล้วล่ะที่ต้องไปตามให้เจอ
แต่ยังคงมีหน่วยที่อยู่ด้านนอกนะคะที่เดินขึ้นป่าเดินอยู่นอกถ้ำ
แม้กระทั่งใช้เฮลิคอปเตอร์ในการบินวนดูช่องทางอื่นที่จะสามารถเข้าไปในถ้ำหลวงนี้ได้นะคะ
และล่าสุดอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ออกมาแถลงสนับสนุนข้อมูลทางธรณีวิทยาค่ะว่า
มีช่องแล้วก็ปล่องเข้าถ้ำสองจุด
ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการสำรวจนะคะว่าจะสามารถใช้เข้าออกแทนปากถ้ำหลักได้หรือเปล่า
นายทศพรนุษย์อนงอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ออกมาแถลงสนับสนุนข้อมูลทางธรณีวิทยาของถ้ำหลวงนะคะ
โดยบอกว่ากรมทรัพยากรธรณีเปิดศูนย์ปฏิบัติการธรณีภัยพิบัติ เพื่อติดตามสถานการณ์และจัดทำข้อมูลสนับสนุนเพิ่มเติม
เพื่อจะเพิ่มโอกาสช่วยหาทางเข้าออกถ้ำนอกเหนือจากทางปากถ้ำ
โดยเขาได้ใช้ข้อมูลทางธรณีวิทยาในการหาแนวรอยแตกของถ้ำที่จะสามารถพบเป็นโพรงหรืออาจจะเป็นช่องทางเข้าอีกทางหนึ่ง
ซึ่งในจุดนั้นเนี่ยจะพบบริเวณที่เขาเรียกกันว่าถ้ำแห้งค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูแผนที่กันหน่อยนะคะ
นักท่องเที่ยวเข้าทางนี้แล้วก็ชุดปฏิบัติการอะไรก็ต้องเข้าผ่านทางนี้
เขาเรียกกันว่าเป็นจุดตัดระหว่างแนวถ้ำหรือรอยแตกของเขา
ลักษณะเนี่ยจะเป็นร่องเขา
ตรงนี้ลักษณะเป็นหน้าผาใกล้กับเชิงเขาค่ะ
ตอนนี้สองจุดนี้คือโอกาสที่อาจจะเป็นไปได้ในการที่จะพยายามพาตัวทั้งโค้ชแล้วก็เด็กๆรวม สิบสาม คนออกมาให้ได้นะคะ
เขากำลังสำรวจหาความเป็นไปได้กันอยู่ค่ะ
ก็เลยมานั่งดูลักษณะทางธรณีวิทยาว่ามันมีโอกาสไหมว่าจะเข้าไปถึงน้องเนี่ยโดยไม่ต้องใช้ทางเดิม

ก็จะมีสองจุด ตอนนี้เป็นข่าว

เมื่อเช้าเดินเข้าไปแล้วพบจากจุด A พบทางเข้า แล้ว นะครับส่วนทางจุดที่เรียกว่า B หรือบนหลังคาถ้ำระหว่างจุด ทางออกมาที่ทางใต้ ตอนนี้ยังรอผลการสำรวจเพราะอันนี้เนี่ย เดินสำรวจไม่ได้เพราะว่ามันอยู่บนภูเขา ค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งอาจจะลองรอผลจากการบินด้วยโดรนหรือข้อมูลต่างๆ
หลายคนส่งทั้งข้อความไลน์หน้าจอรวมถึงคอมเมนต์ใน เฟซบุ๊กไลฟ์แล้วก็หลายๆคนพูดกันเป็นเสียงเดียวนะคะว่า เจาะถ้ำได้ไหม ครับ
ระเบิดถ้ำได้ไหมคือในเมื่อมันดำแล้วมันไม่ได้อะทำไมไม่เจาะไม่ไม่ทะลุผนังเข้าไป มีคำอธิบายค่ะ เออมันทำได้ไหม
หรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านถ้ำเขาบอกเลยนะคะ อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปเมื่อสักครู่นี้แหละ คือถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ยมันเป็น
ถ้ำทานลอด เพราะฉะนั้นฤดูฝนน้ำจะไหลเข้ามาท่วมพื้นที่ถ้ำ
แล้วภายในถ้ำเนี่ยมันไม่ได้เป็นท่อตรงเหมือนที่ผู้บังคับการตำรวจน้ำบอก
ครับมันมีลักษณะสูงต่ำของพื้นถ้ำไม่เท่ากันค่ะ
บางช่วงเพดานถ้ำก็ต่ำมากเดินไม่ได้ถ้าน้ำท่วมก็คือต้องรอน้ำลด
หรือไม่ก็ดำอย่างเดียวล่ะค่ะพื้นถ้ำบางจุดเองเนี่ย
มีการเกิดหินถล่มด้วยมีตะกอนดินสะสมบางส่วนด้วย
ตรงนั้นอาจจะพอใช้เป็นที่หลบน้ำได้บ้าง ส่วนคำถามที่บอกว่า
เจาะถ้ำเข้าไปสิระเบิดถ้ำเลยดีไหม

มันเป็นอันตรายกับเด็กและที่สำคัญ
ลักษณะของถ้ำนี้เนี่ยโครงสร้างเนี่ยมันเป็นหินปูน

ถ้าระเบิดขึ้นมามันมีโอกาสที่ถ้ำจะถล่มได้
ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงให้กับสิบสามชีวิตข้างในมากขึ้นไปอีก
มันถล่มลงมาหมดทั้งถ้ำนี่มันจะยุ่งไปกันใหญ่

แล้วเราไม่รู้ไม่รู้จะส่งสัญญาณกันยังไงด้วยว่า
อาจจะเจาะตรงนี้นะจะระเบิดตรงนี้นะเนี่ย